เรียกได้ว่าเห็นแล้วเนี่ยก็เกิดความสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อชายสูงใหญ่คนหนึ่งไปทำร้ายนะคะเด็กที่พิการไม่มีแขน
ทั้งเตะทั้งตบหลายต่อหลายครั้ง
คนที่เห็นคลิปตั้งคำถามว่าไปทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้ขนาดนี้ได้ยังไง

คุณผู้ชมน้องคนนี้ไม่มีแขนนะคะน้องพิการค่ะ
แล้วก็มีผู้ชายคนนี้ไปทำร้าย
ตบแล้วก็ต่อยเข้าที่ศีรษะผลักจนตกเก้าอี้
แล้วก็ยังตามไปเตะซ้ำอีกหลายครั้ง
โดยที่อีกฝ่ายไม่มีทางสู้เลยนะคะ
เพราะว่าเด็กที่ถูกทำร้ายพิการแขนด้วนไม่มีแขน
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความว่าทำคนไม่มีทางสู้
น้องพิการไม่มีแขนนั่งเฉยๆไอ้อ้วนเข้าไปหาเรื่องทำร้าย
รังแกคนพิการไม่มีแขนน่าสงสารเด็กที่โดนทำร้ายมาก
บางคนเห็นก็โกรธนะคะถึงขนาดจะตามหาว่า
ใครเห็นคนทำร้ายเนี่ยบอกผมหน่อยบอกผมที
ก็ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสภธัญบุรี
เพื่อให้ดำเนินคดีกับวัยรุ่นชายอายุ สิบหก ย่าง สิบเจ็ด
ซึ่งเป็นเพื่อนลูกชายที่ทำร้ายร่างกายลูกจนบาดเจ็บ
ผู้เป็นพ่อเนี่ยนะคะบอกว่าเพิ่งจะเห็นคลิปเมื่อเช้านี้
ญาติที่ต่างจังหวัดส่งมาให้ดูเห็นแล้วก็รับไม่ได้เลย
เพราะว่าลูกชายพิการแขนทั้งสองข้าง

ก็เลยพามาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
จากการสอบถามลูกชายค่ะทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ก็น้องไม่กล้าบอกพ่อกับแม่ค่ะ
ทางด้านเด็กชายเอก็เปิดเผยนะคะ
ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สนามเปตองในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

ผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนที่รู้จักกันคาดว่าไม่พอใจค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้เด็กชายเอได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อน

คนที่ทำร้ายเนี่ยไม่ยอมเปิดแล้วก็ผลักประตูด้านนอกเอาไว้ไม่ให้ออก
เมื่อออกมาไม่ได้ก็จึงบอกกับผู้ก่อเหตุว่าเดี๋ยวเจอรุ่นพี่
กระทั่งกลับบ้านไปแล้วก็มาพบกันอีกครั้งที่สนามเปตอง
ก็เลยโดนทำร้ายทั้งที่ยังไม่ได้ตั้งตัวนะคะ
ตำรวจก็สอบปากคำเบื้องต้นแล้วก็ส่งตัวเด็กชายเอไปตรวจร่างกาย
ที่โรงพยาบาลธัญบุรีไว้เป็นหลักฐานเพื่อติดตามผู้ก่อเหตุ
มาสอบปากคำต่อไปนะคะ
ล่าสุดวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็เดินทางมาที่สภ.แล้ว
เพื่อที่จะเข้าพบกับตำรวจนะคะนี่เป็นภาพล่าสุดนี่นะคะ อืม